รถคันข้างหน้าพอล้มปุ๊บ

โอ้โหทั้งฟันทั้งแทงนะ
เป็นภาพวงจรปิดครับกลางดึกที่ผ่านมา
สองฝ่ายฮะลูกศรสีแดงและสีเขียวฝั่งหนึ่งสีแดงคือคนก่อเหตุสีเขียวคือคนเจ็บฮะ เหมือนจะโดนรุมด้วยนะครับ
เนี่ยเพราะอีกฝ่ายคือมาเรื่อยเลยฮะ

ฟันเสร็จเตะด้วยครับสลับกันอยู่แบบนั้นนะฮะ

ในพื้นที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี

โดนฟันจนเลือดตกยางออกเลยนะครับ

อายุสิบแปดครับเล่าให้ฟังว่า

ชื่อว่าในโฟลกมาจากวัดสว่างอารมณ์

ไปเจอมอเตอร์ไซค์ขี่ซ้อนกันมา
สักเจ็ดแปดคันมีหน้าเลยมากันเยอะเลยฮะ

จากบริเวณสามแยกโรงเรียนไซน้อยนะครับ

ปรากฏว่ารถของคนเจ็บเสีย

ซัดเลยฮะซัดรอบนี้

ไม่ยั้งหนีไม่ทันก็ถูกรุม

ในที่เกิดเหตุไปตรวจสอบแล้ว

แล้วดูฮะมือของในบาสนั่นน่ะ

ติดตามจับกลุ่มตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาได้แล้ว

อายุนะครับฟังดีๆคุณผู้ชมพี่มิ้วครับ

แต่เบื้องต้นทั้งหมดยังคงให้การปฏิเสธ

หรือสรุปรายละเอียดชัดเจนแล้ว
จะรายงานให้ทราบต่อไปใจเย็นๆกันหน่อยนะฮะ ค่ะ